เอาข่าวต่อไปดิฉันอยากโปรยสั้น
เห็นคลิปนี้แล้วอยากถามว่าไปเรียนหรือไปรบค่ะ
โอ้โหถึงก็ต้องถอนหายใจแล้วฮะ

เนี่ยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยนะคะ

บอกว่าแถวนี้แม่งเทือนไปโรงเรียนหรือไปรบ

โรงเรียนที่ยางตลาดจังหวัดกาลสิน

แม่ไปแจ้งความแล้ว
ขนาดในโรงเรียนแท้พวกน้องไปเป็นนักเรียน

น้องบอกมาว่าสาเหตุที่รุมเพราะว่ามองหน้า
เอ้าเรื่องของการมองหน้าอีกแล้วนะคะ

ถ้าไม่อยากให้มองหน้าก็เอาในนั้นน่ะ
เขียนว่าอะเขียนแปลว่าเท้าอะค่ะก็เอาเท้าขึ้นมา

ใครพอรู้จักคนในคลิปช่วยบอกด้วย

อยากให้น้องมาแสดงตัวด้วยนะคะจะได้คุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทำกันขนาดนี้
คนก็ไปคอมเมนต์กันบอกว่าตอนนี้เก่ง
พอได้จับทหารบอกว่าโอ้ภาระเยอะเอา
เก่งจังนะคนหลายสิบคนรุมคนคนเดียว

ไม่รู้ว่าทางโรงเรียนเห็นคลิปนี้แล้วหรือยัง
แล้วก็มีมาตรการมีการดำเนินการยังไงบ้างนะคะ